อีเวนต์ใหญ่ที่จะพลาดไม่ได้นะครับของวันแชมเป็นชิปก็คือการจัดการแข่งขันครบหนึ่งร้อยครั้ง
ซึ่งจะเป็นศึกใหญ่ที่ญี่ปุ่นครับ มีการแถลงข่าวพูดถึงความพร้อมอย่างเป็นทางการนะครับ
สำหรับการแข่งขันที่ญี่ปุ่นวันที่สิบสามตุลาคมนี้
เวนต์ใหญ่ที่สุดในรอบปีและใหญ่ที่สุดเท่าที่วันแชมป์ชิปเคยจัดมาครับ
ป้องกันแชมป์โลกของวันในสี่รุ่นนะครับ
แล้วก็มีรอบรอบชิงศึกเวิลด์กลางปีอีกสามรุ่น
รวมแล้ว ยี่สิบสอง คู่นะครับจะแบ่งเป็น สอง พาร์ทด้วยกัน

แชมป์โลกของวันในรุ่นอาตอมเวทรุ่นเล็ก
จะเจอกับทางสงจิ้งหนานนะครับ
ที่ก่อนหน้านี้เจอกันมานะครับ
คือเธอก็ไม่สามารถเป็นแชมป์สองรุ่นได้นะครับ

นี่เป็นดาวรุ่งฟอร์มแรงจากญี่ปุ่นด้วย
จะเป็นแชมป์โลกสองเส้นหรือเปล่านะครับ
จอมป่าเปรียวจากฟิลิปปินส์นี่ก็แก้มือกันนะครับ
ไม่รู้ภาคสามภาคสี่นะครับสู้กันไปสู้กันมา
แล้วก็มีรถถังจิตเมืองนนท์ครับป้องกันแชมป์เลยครับ
ที่ปราบเพชรมรกฏในรอบแปดคน
แล้วก็ชนะน็อกโจนัทธวุฒิมาได้ในรอบรอง

ใครชนะได้ไปเลยครับสามสิบกว่าล้านครับ